ดีครับก็ถือว่า เสร็จสิ้นภารกิจนะครับแต่รายละเอียดอยากให้ทางวันจันทร์นะครับ
ทางผู้บริหารจะ มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ
เสร็จสิ้นภารกิจเขาเสร็จแล้วสื่อมวลชนก็เสร็จสิ้นเหมือนกัน
ว่าก่อติดมาสี่วันสามคืนนะครับในการคือคุณสมบัติเนี่ยออกมาพูดแล้วก็เป็นการฉลองความสำเร็จ
หลังจากเคาะราคาประมูลรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รอบนะครับ ใช้เวลาในการประมูลทั้งสิ้น หกสิบห้า ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาทีครับ
ซึ่งนายสมบัติบอกเพียงสั้นว่าเสร็จสิ้นภารกิจและจะแถลงข่าวในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้
โดยการประมูลสิ้นสุดลงเมื่อเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีโดยประมาณนะครับถึงประมาณ ยี่สิบ นาทีนะฮะ
โดยมีการเสนอราคารวม หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท

ราคาสุดท้าย เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท

ราคาสุดท้าย เจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท
กทคจะประชุมเพื่อรองรับผลการประมูลอย่างเป็นทางการในต้นสัปดาห์หน้านะครับ
และสำนักงานกศตชก็จะประกาศผลการประมูลอย่างเป็นทางการใน เจ็ด วัน
จากนั้นจึงจะออกใบอนุญาตใช้คลื่นความถี่
เมื่อมีมติที่ประชุมในการออกใบอนุญาตรายใดรายหนึ่งแล้วนะครับ
ตามมติก็คือซิมที่ใช้งานของ เก้าร้อย อยู่นะครับ ต้องดับลง
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากนี้ต่อไปก็ขอให้ทาง
คลื่นเก้าร้อยอยู่นะครับว่าหลังจากที่ดำเนินการแล้ว
เขาจะต้องมีการแจ้งลูกค้าลูกค้าล่วงหน้า
นะครับ ในการที่จะเตือนว่าจะมีการซิมดับลงวันไหน